พาไปดูความทุกข์ใจของช่างติดตั้งเสาไฟฟ้านะคะ ก็ถ่ายคลิปมาร้องเรียนเป็นหลักฐานเลยบอกว่าก็จะเอาเสาเนี่ยไปติดตั้ง แต่ ปรากฏว่าโดนขู่ ไม่ใช่ขู่เฉยๆนะคะ มีปืนมาถือขู่เลยยืนจ้องจนช่างกลัวทำอะไรไม่ถูกก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่ ค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีงานก็ไม่เดิน แต่ถ้าเดินไปทำงาน อืมครับอืม ก็กลัวว่าชีวิตจะหาไม่อีกเอาคุณผู้ชม มาดูเรื่องนี้กันนะ เหตุการณ์คลิปนี้เนี่ยความยาวเกือบสองนาทีค่ะ ช่างที่เป็นช่างติดตั้งเสาไฟฟ้าเขาถ่ายใช่ครับ
ไว้เป็นหลักฐานว่าถูกข่มขู่ระหว่างปฏิบัติงานที่หมู่บ้านอาวอุดมซอยสี่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
จากคลิปนี้นะคะคือช่างรับเหมาติดตั้งเสาไฟฟ้าเนี่ยเขาก็กำลังลำเลียงเสาลงมาจากรถบรรทุก
เพื่อจะปักลงในพื้นที่ที่มีคนจ้างให้มาติด แต่ข้างบ้านที่เห็นว่าเป็นผู้ชายเสื้อสีขาวเนี่ยก็เนี่ย
เป็นผู้ชายสูงอายุนะคะยืนเล็งอยู่ด้วยสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตร
เท่าไหร่เลย แล้วในมือเนี่ยที่เห็นยาวๆนั่นไม่ใช่ไม้เท้านะคะ ปืนลูกซองค่ะ เขาก็พยายามชี้โบชี้เบ้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นว่าชี้ไปทางนู้นทางนี้ โอ้โห
ก็ยังแบกเสาอยู่เลยนะช่างใส่เสื้อสีชมพูนะ
ช่วงหนึ่งช่างเนี่ยตอบกลับไปบอกว่าเดี๋ยวรอเจ้าของเข้ามาค่อยว่ากัน
มือตั้งขึ้นมาเหมือนจะพร้อมยิงแต่ยังไม่ได้ลั่นไกล
ช่างก็โอ้ไม่ไหวแล้วถอยดีกว่าจ้า
โดยก่อนที่จะนำเสานี้มาติดตั้งนะคะช่างรับเหมาเขาบอกว่า
ชายคนนี้เคยขู่เอาไว้แล้วว่าถ้าปักเสาไฟฟ้าบริเวณหน้าบ้านจะยิง

ที่ต้องทำงานตามสั่งจะยิงเขาทำไม
เรื่องนี้เขาก็บอกว่าเออก็เกรงว่าเรื่องจะบานปลาย

แล้วก็รอให้เจ้าของบ้านที่จ้างมาตั้งเนี่ย

เป็นเจ้าของบ้านจ้างมาหรือเป็นของการไฟฟ้าหรืออย่างไรก็ต้องไปเคลียร์กันเนอะ
เสาใหญ่ขนาดนี้นะครับ